อีกหนึ่งเรื่องนะครับในช่วงของการเดินขึ้นเวที
ในวิธีการที่เป็นวิธีการคู่เอกระหว่างอำนาจกับเมโฮอีนั้น
มีเพลงนะครับที่ชื่อว่ากว่าจะเป็นแชมป์
ซึ่งเป็นเพลงที่พูดถึงชีวิตของอำนาจแล้วก็เล่าเรื่องราวได้ดีทีเดียวนะครับ
เพลงนี้หลายคนสงสัยว่าใครเป็นคนแต่งเนื้อหานั้น

ติดตามได้เลยจากคุณปิจิกรธนมหามงคลจากรายงานพิเศษครับ เสียงเพลงกว่าจะมาเป็นแชมป์ที่แต่งและขับร้องโดยนิกนิรนามหรือคณิตอุทยานสิงห์ศิลปินไทยแนวสะท้อนสังคมหรือเพื่อชีวิตมอบให้กับอำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกสถาบันสหพันธ์นานาชาติรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ถูกนำมาใช้ครั้งแรก
ในการเปิดตัวก่อนขึ้นชกกับเมียงโฮลี ผู้ท้าชิงชาวญี่ปุ่น
เชื้อสายเกาหลีใต้เป็นไฟล์แรก
แม่ท่วงทำนองและบทเพลงที่ขับขานมันช่างทำให้ฮึกเหิมเสียจริง
เนื้อหาของเพลงเพลงนี้มีใจความเกี่ยวกับการสู้ชีวิตของอำนาจ
รวมถึงทวงท่าลีลาการชกที่เล้าใจจนกลายเป็นแชมป์ขวัญใจชาวไทย
แต่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในสังกัดเกียรติกิริน
แถมบางคนจะขอร้องเองเลยต่างหากแม่
อยากจะให้เขาแต่งแล้วอยากร้องเองครับอยากร้องเองครับอยากร้องเองครับ

ส่วนเจ้าเติ้ลมนัสบุญจำนง อดีตฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก
เพื่อนของอำนาจที่เพิ่งขึ้นสังเวียนอาชีพได้ไม่กี่ไฟล์
ก็อยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองบ้างเช่นกัน
ด้านอำนาจเกษตรพัฒนาก็ใจดีใจดี
ไปบอกพี่นิกนิรนามให้แต่งเพลงให้ทุกคนซะอย่างนั้น
แม่แบบนี้ก็ไม่ขลังกันพอดีสิครับ
อย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นินามก่อนล่วงหน้านะครับ
ก็อย่างน้อยก็ช่วยแต่งให้น้องทุกคนเลยก็ดีนะครับในค่ายครับผม
เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องทุกคนครับผม
เอาล่ะ ถ้าพี่นิกนิรนามอยากจะจัดให้ก็ลองดู
แต่นัยยะของเพลงเพลงนี้มันคือเพลงที่มอบให้กับผู้เป็นแชมป์
เพราะฉะนั้นน้องหรือเพื่อนนักมวยในค่าย
หากใครอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็
ก็ต้องแชมป์แชมป์แล้วก็แชมป์ยังไงล่ะ